เรื่องราวของอายุไม่เป็นอุปสรรคยังมีให้เราได้ติดตามกันต่อคุณผู้ชมค่ะ
คุณยายคนนี้เนี่ยอายุก็ใกล้เคียงกันเลยเกือบแปดสิบปีแล้วนะคะ
แต่ว่าบอกเลยว่ายังยกแข้งยกขาฟ้อนรำซ้อมรำได้อย่างคล่องแคล่วสวยงามเลยทีเดียวค่ะ
สังเกตดูเห็นคุณยายเสื้อสีขาวไหมคะ

ใช่ค่ะ คุณยายนี่อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะไปร่วมซ้อมรำบูชาเมืองกับหญิงสาวอีกหลายร้อยคนเลยอ๋อนี่ไง
คุณยายเขาจะแสดงจริงด้วยในช่วงปลายเดือนนี้นะคะ
ถึงแม้ว่าสังเกตว่าท่ารำอาจจะรำไม่ค่อยทันคนอื่นบ้างมีแบบว่าตามช้าบ้างผิดบ้างอะไรอย่างนี้
แต่ว่าคุณยายคนนี้ชื่อว่าจันแรมบุญยออายุ เจ็ดสิบหก ปีแล้ว เป็นชาวบ้านชุมชนบ้านกอกน้อยตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ
คุณยายก็มีความพยายามในการฝึกซ้อมอย่างเต็มที่เลยเห็นไหม
โดยร่วมฝึกซ้อมกับสาวๆเมืองขอนแก่นจากทุกสาขาอาชีพที่ไปรวมตัวกันประมาณ ห้าร้อย คนค่ะ
ซ้อมรำดอกคูณเสียงแคนซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดในพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองค่ะ

ใช่แล้วค่ะคุณยายจันแรมยังบอกอีกด้วยว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้และยิ่งใหญ่ด้วย
แม้ว่าอายุจะมากแล้วแต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคใดๆนะคะและคุณยายก็ตั้งใจซักซ้อมเต็มที่เพื่อที่จะได้รำออกมาอย่างพร้อมเพรียงสวยงาม
รวมทั้งอยากให้เด็กวัยรุ่นเนี่ยรุ่นใหม่อย่างเราเนี่ย หันมาลองรำกันดูบ้าง เพื่อจะได้ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมที่ดีงามของไทยด้วยค่ะ ครับค่ะ
สำหรับงานที่คุณยายจันแรมนะคะเตรียมจะไปรำในครั้งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าและงานไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดของจังหวัดค่ะ
ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
คำว่าเสี่ยวภาษาอีสานคุณนิวนาวแปลว่าเพื่อนใช่ไหม
การผูกเสี่ยวก็เหมือนกับว่าการทำพิธีที่ให้เรามีเพื่อนมาก

แม่นถูกเลย ถูกต้อง ค่ะแม่นค่ะ แม่น อีหลีบอ แม่นค่ะ
งานนี้บอกเลยว่าระดมผู้หญิงในจังหวัดขอนแก่นจาก ยี่สิบหก อำเภอ
รวมแล้วประมาณ สามหมื่นห้าพัน คน
ร่วมแสดงพลังความสามัคคีและแสดงเอกลักษณ์ของจังหวัด
ผ่านท่าทางการร่ายรำประกอบบทเพลงที่นำเอาคำขวัญของจังหวัดมาแต่ง
เช่นเสียงแคนดอกคูณไดโนเสาร์พระธาตุขามแก่น
ตอนนี้นะคะสาวกว่าสามหมื่นคนจากทุกอำเภอก็แยกย้ายกัน
ซุ่มซ้อมรำกันก่อนที่จะไปรวมตัวกันรำพร้อมกันอีกครั้งในวันเปิดงาน
ก็คือวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้
โอ้โห นี่ส่วนหนึ่งที่เราเห็น เนี่ยแค่ห้าร้อยคน ค่ะ
ใช่แต่งานจริงเนี่ย สามหมื่นห้าพัน คนยิ่งใหญ่อลังการมากเลยทีเดียว
คือการรำดอกคูณเสียงแคนเนี่ยเขาเป็นการแต่งขึ้นมาใหม่
โดยใช้คำขวัญของจังหวัดเข้ามามีส่วนร่วมด้วย

ดิฉันจดมาเดี๋ยวลองดูถ้าผิดต้องขออภัยนะคุณผู้ชม

พระธาตุขามแก่นเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหมร่วมใจผูกเสี่ยว
เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ไดโนเสาร์ซิรินทรเน่
สุดเท่เหรียญทองมวยโอลิมปิก
โอ้ยปรบมือให้น้องใบตอง ขอบคุณค่ะ

เขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยสวยงามน่ารัก

เนี่ยคุณเข้าไปวุ่นวายกับพระสงฆ์องค์เจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่ต้องไปสาบนสาบานพูดเรื่องจริงทั้งนั้น
เออดิฉันเชื่อคุณเป็นคนจริงจัง ทุก

เราก็ถือว่าได้เรียนรู้จากคำขวัญ
ได้เรียนรู้จากประเพณีดีแบบนี้